ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดน้องบัวลำพูนะคะ
มีตำรวจเข้าไปจับกลุ่มสองลุงหลานขับรถแท็กซี่
ขับไปเนี่ยจากจังหวัดนนทบุรีเลยนะไปถึงหนองบัวลำพู
เพื่อจะไปส่งยาเสพติดให้กับลูกค้าในพื้นที่
ทีนี้ตอนแรกเนี่ยตำรวจก็ไปตรวจค้นในรถ
ไม่พบสิ่งใดผิดกฎหมายอยู่ภายในรถนะคะ
แต่สักพักปรากฏว่าคนที่เป็นลุงบอกว่าปวดท้องอยากขอเข้าห้องน้ำ
ตำรวจก็ดูแล้วเอ๊ะทำไมมันดูมีพิรุษจังเลย
ก็ไม่ต้องเข้าห้องน้ำแล้วล่ะให้นั่งถ่ายตรงนี้แหละ
ถ่ายกลางแจ้งไปเลย ใช่ถ่ายกลางแจ้งไปเลย ปรากฏว่า
นั่งถ่ายอยู่มันมีบางอย่างออกมาด้วย
เป็นถุงยาบ้าพันเอาไว้ด้วยเทปเก่า
แล้วห่อด้วยถุงยางอนามัยมันหลุดออกมาจากทวารหนักเนี่ยนะคะ
ก็เป็นเรื่องสิคะเอาไปดูกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์ตอนที่ตำรวจให้คุณลุงเนี่ยเอาถ่ายตรงนี้เลยละกันไปดูเลยค่ะ
แล้วแล้ว นี่นี่แค่นี้ครับผม เฮ้ยเอาออกให้หมด

มันมาตรฐานมันไม่แค่นั้นหรอก ถุงหนึ่งมันประมาณเท่าไหร่เนี่ย มาจากกรุงเทพมันไม่มีแค่นั้นหรอก หมดยัง ออกออกมา นะ อีกถุงหนึ่งแล้วครับผม ออกมาอีกแล้วอีกถุงหนึ่ง
ต้องมีสักขีพยานกันเยอะขนาด
นี้เลยนะในการถ่ายท้องเนี่ยแล้วก็เนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นภาพเหตุการณ์ที่หาดู
ปีคนนี้เนี่ยซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่สีเขียวเหลือง
เอานั่งเบ่งตรงนี้เอายาเสพติดออกมาจากทวันหนักนะคะ
หลังจากที่เขานำยาบ้าบรรจุในถุงขนาดเล็กแล้วพันด้วยเทปกาว
แล้วก็ห่อด้วยถุงยางอนามัยแบบเนี้ย ยัดเข้าไปในรูทวารตัวเอง
เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจค้นและจับกลุ่มค่ะปรากฏว่าผู้ต้องหาคนแรก
มียาบ้าที่ห่อไว้อย่างดีหลุดออกมาถึงห้าก้อน
จากนั้นจากลุงเนี่ยไปที่หลานบ้าง
นายประยงสรรวังอายุสี่สิบเอ็ดปีหลานชายนายสุพศที่นั่งรถแท็กซี่มาด้วยกัน
ก็ให้ถ่ายยาเสพติดออกมาเหมือนกันนะคะปรากฏว่ามีก้อนยาบ้าบรรจุในถุงลักษณะเดียวกัน
หลุดออกมาห้าก้อนคือคนละห้าก้อนเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจสภนากลางให้สายลับทำการล่อซื้อยาเสพติดจากตัวนายสุพจน์และนายประยงสองลุงหลานนี้
แล้วก็นัดหมายว่าให้นำยามาส่งริมถนนในพื้นที่หมู่บ้านโนนศิลาที่ตำบลโนนเมืองค่ะ
พอถึงเวลาผู้ต้องหาก็ขับแท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้เนี่ยมาที่จุดนัดพบ
ก็เลยแสดงตัวแล้วขอตรวจค้น แต่ปรากฏว่าในรถเนี่ยไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายเลยนะคะ
ระหว่างนั้นจู่นายสุพธบอกว่าปวดท้องจะขอไปเข้าห้องน้ำ
เจ้าหน้าที่เอ๊ะมันผิดสังเกตนะมีอะไรหรือเปล่า

ก็เลยบอกให้เขาเนี่ยขับถ่ายในป่าข้างทางตรงนี้เลยนะคะ
ปรากฏว่านายสุพธถ่ายออกมาเป็นก้อนสีดำ
ห่อด้วยถุงยางอนามัยแบบนี้ห้าก้อน
ก็เลยคุมตัวทั้งสองคนไปโรงพักแล้วค่ะ
จากนั้นก็ให้นายประยงหลานชายไปขับถ่ายของเสียเหมือนกัน
ก็ใช้เวลานานหลายชั่วโมงก็ได้มาอีกห้าห่อเนี่ยนะคะ
จากการตรวจนับพบว่ายาเสพติดที่ทั้งสองถ่ายออกมาเนี่ย
เป็นยาบ้า แปดร้อย เมตร ยาไอซ์อีก ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้า กรัม
ส่วนนายประยงหลานชายเนี่ยมียาบ้าถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เม็ดนะคะ
นายสุพธผู้ต้องหาก็ยอมรับบอกว่าก่อนหน้านี้เคยติดคุก
คดียาเสพติดมาแล้วถึงเจ็ดปีแปดเดือนสิบเก้าวัน
ถามว่าออกมาแล้วเข็ดไหมไม่เข็ดค่ะ
โทษออกมาขับแท็กซี่หาเลี้ยงชีพ
แต่พอรายได้เริ่มไม่ค่อยดีก็ชักชวนหลานชายเนี่ยคะ
ยาบ้ากันซะเลยด้วยวิธีนี้แหละ
คือทำมานานและยัดยาบ้าเข้าทวารหนักหลีกเลี่ยงการตรวจค้นนะคะ
ฟังเสียงของผู้ต้องหากันหน่อยนะคะ
ต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ
บ่ครับ มันว่ามันผิดมันผิดกฎหมายแล้วครับ ครับเพราะว่าอย่างไรมันคนเพื่อความอยู่รอด มีครับ ผิดแล้วคือเฮ็ดครับ เจ้ามีลูกบ่ คันลูกเจ้าติดเจ้าสิจังได๋
เพราะว่าพ่อขายลูกติดเด็กเจ้าดีจังไหน
ก็คือสิทำใจยากเนาะ นั่น
มันต้องคิดถึงลูกคุณตัวเองด้วยลูกลูกผู้หญิงผู้ชายครับ
เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ถามว่าอ่า
คุณเป็นคนขายแล้วถ้าลูกตัวเองติดยาล่ะ
จะเป็นยังไงนะคะพอบอกว่าถ้าลูกตัวเองติดยาก็คงไม่ดี
อ่านะคะคนขายเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้คนใกล้ตัวติดยานะคะ
ทางพนักงานสอบสวนสพนากลางเขาก็แจ้งข้อหา
มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ยังไงก็ตามไม่พ้นสายตาเจ้าหน้าที่นะคะ